ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าในการกวาดล้างกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ก็จ้างเขานะแล้วก็ให้ถ่ายคลิปอะไรด้วย
จะเรียกตัวเองว่าป่าโซโลเทพโซโลอะไรอย่างนี้นะครับ
ใครจะเข้าเป็นเครือข่ายกับไอ้เทพโซโลอะไรเนี่ย
ก็ต้องแนะนำตัวบอกชื่อบอกนามสกุลอะไรมานะครับ
แล้วก็จะให้งานด้วยการไปทำร้ายคนที่เบี้ยวค่ายาเสพติด
อย่างน้อยก็ ห้าพัน บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ
ตอนนี้ยังตามหากันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ
เครือข่ายเทพโซโลรับงานทวงหนี้ลูกค้ายาเสพติด
แต่ว่าไอ้เคสนี้คาดว่าจะทำร้ายผิดตัว เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ
ว่าผมต้องการตัวไอ้ต้นตอ ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
มาก่อนเลย ผมรับกรรมแท้ มึงอะดาบยาใครมา ไม่เคย ผมไม่เคยเลย กูให้โอกาสมึงหนีตอนนี้ นี่
โดนจนเลือดอาบเลย ก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
จนที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยก็เหมือนกับจะเอ๊ะสงสัยจะผิดตัวจริง
ก็เลยแก้เกี้ยวบอกว่าให้โอกาสหนี ให้หนีไปอะไรอย่างนี้
ก็ปล่อยไป แต่ก็ทำร้ายไปแล้วอะ เออ ใช่ ถูกต้อง
ซึ่ง ในคลิปเนี่ยนะครับคนที่ยกพวกไปรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งจนเลือดอาบเนี่ย
ชื่อว่านายอัธพลชัยสอนฉายาอาร์ตไลน์อายุยี่สิบสองปีนะครับ
ที่เขาบอกว่ารู้ชื่อกันเนี่ยก็เพราะว่า ไปจับสังเกต
ว่าจะเป็นนายอาร์ตไลน์เนี่ยก็เพราะว่าใส่รองเท้าคู่เดียวกับ คนร้าย
ที่ถูกจับในคดีที่ไปรุมทำร้ายเรสบ้านตูมเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
จนเขาเสียชีวิตคาสนามฟุตบอลโรงเรียนที่จังหวัดขอนแก่นที่ไปเบี้ยวค่ายาเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้สิบสี่มกราคมนะครับที่เป็นข่าวดังแล้วก็นำมาสู่การตามหาตัวเทพบุตรโซโลกันอยู่เนี่ยนะครับ
บทสนทนาก็จะ เห็นว่าคนที่ถูกทำร้ายก็พยายามที่จะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
แต่ก็ยังเอาจักรยานยนต์เข้าไปด้วยนะที่สุดแล้วผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเก้ามกราคมนะครับ
ที่ขอนแก่นอีกแล้วนะสพบ้านเป็ดนี่คือท้องที่เดียวกับที่เกิดเหตุที่
ภาคภูมิพิษสมัยภูมิกับการสพบ้านเป็ด
เปิดเผยว่าขณะนี้ได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งหกคน
ที่ทำร้ายเขาเสียชีวิตเพิ่มอีกสามข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งโทษนี้สูงสุดคือประหารชีวิต
ข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์แล้วก็อ้างยี่ซ่องโจรด้วย
ผู้หญิงคนนี้ก็โดนเพราะว่าอยู่ในกลุ่มแล้วเป็นคนถ่ายคลิปเลย

ส่วนการตามหาตัวผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อเทพบุตรโซโล
ที่จ้างวัยรุ่นไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
แม้ว่าคนที่ทำร้ายจะเป็นพวกที่อยู่ในเครือข่ายยาเสพติดเหมือนกันแต่มันก็ผิดกฎหมายไงใช่ไหมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บบางคนก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับ พลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
กล่าวถึงความคืบหน้าในการติดตามตัว

ระหว่างทีมสืบสวนของตำรวจภูทรภาคสี่

กับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ซึ่งก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ตอนนี้รู้แล้วว่าเทพบุตรโซโล
เป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มมันทุกเม็ด

เป็นแก๊งค้ายาเสพติดที่ใช้ลักษณะพฤติกรรมเนี่ยเหมือนกันเลย
เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติด
กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างของประเทศไทย
ก็จะมีหลักก็คือในพื้นที่ภาคอีสานกับภาคเหนือ
บางส่วนก็มีหมายจับแล้วก็หนีไปอาศัยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านก็มี
ส่วนตัวของเทพบุตรโซโลนั้นรู้แล้วว่า
เป็นชายไทยทำงานและสั่งการมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เครือข่ายยาเสพติดที่มีอยู่ทุกจังหวัดในไทย
คอยดูแลเรื่องการเงินแล้วก็ควบคุมการจำหน่ายยาเสพติด
ซึ่งพลโนตรีไพโรธระบุว่ามั่นใจว่าจะสามารถขอสารอนุมัติหมายจับ

ยืนยันว่าคดีนี้ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ไม่ใช่เรื่องยากที่จะจับกลุ่ม
เพราะเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศประสานความร่วมมือกัน
และสำเร็จมาแล้วหลายคดี เขาจะมีทั้งในส่วนที่ ที่ไป
ให้ลูกค้าแล้วก็มีส่วนที่เก็บเงิน หรือไล่ติดตามเรียกว่ามีฝ่ายทวงหนี้ก็มี เหมือนกับกลุ่มเนี้ยกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหกเนี่ยกลุ่มที่คอยทวงหนี้ ก็จะมีมีการให้สมัครเข้ามาในกลุ่ม มีการนัดหมายการส่งของ มีการส่งสั่งให้โอนเงิน
เราต้องมีการประสานและเอาตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทยให้ได้
คือตำรวจเนี่ยบอกว่ารู้รายละเอียดของเทพบุตรโซโลแล้ว
แต่ว่าให้มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดีเดี๋ยวรู้ตัวนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับยังรู้ตัวเจ้าของบัญชี
ที่โอนเงินให้กับกลุ่มผู้ต้องหาที่ไปทำร้ายเรสบ้านตูมจนเสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ
กลุ่มนั้นเขาได้ค่าจ้างห้าพันบาท
กลุ่มนี้ฮะตอนนี้ตำรวจสพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น
บอกว่ารู้ตัวเจ้าของบัญชีที่โอนเงินค่าจ้าง ห้าพัน บาท

ตอนนี้สพบ้านเป็ดได้ขอหมายจับเจ้าของบัญชีรายนี้แล้ว

เดี๋ยวจะขยายผลไปถึงบุคคลที่เป็นเจ้าของเงินต่อ
เชื่อว่าจะเชื่อมโยงถึงผู้บงการแล้วก็ผู้จ้างวานต่อไปได้นะครับ
ที่เสียชีวิตจากการถูกกลุ่มของเทพบุตรโซโลทำร้ายร่างกายนะครับ
ตอนนี้ก็ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว
ญาติของเรสบ้านตูมเองบอกว่า

บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็ได้ให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ

ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อเทพบุตรโซโล
ติดต่อมาทางญาติของเรสบ้านตูมบอกว่า
จะช่วยเยียวยาครอบครัวของเขา
เราอยาก จะไว้ ยังไง เราอยาก ให้จบ ที่ ให้คนไปทำร้ายแล้วก็หนักจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
จะช่วยเหลือเป็นเงินเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

ญาติของเรสบ้านตูมบอกว่าไม่เอาเด็ดขาด
เงินไม่สามารถทดแทนชีวิตลูกหลานของเขาได้
แม่ยืนยันว่าไม่มีการติดต่อมานะ
เหมือนกับติดต่อไปทางญาติไม่ได้ติดต่อมาทางแม่

ตำรวจก็เลยบอกว่าคือเบื้องต้นเนี่ย
แก๊งมันทุกเม็ดก็ถูกออกหมายจับไปเยอะเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่เราเล่าข่าว
ว่าเขาก็มีการกวาดล้างออกหมายจับไปเป็นสิบคน
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหนีคดีหนีหมายจับ
แล้วคนที่ตำรวจมั่นใจว่าคือเทพโซโลหรือเทพบุตรโซโล
เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในแก๊งนั้นเคยถูกออกไหมจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็หนีไปประเทศเพื่อนบ้านก็เลยคิดว่าคนนี้แหละที่เคยถูกออกหมายจับ
คือเทพบุตรโซโลก็เดี๋ยวจะออกหมายจับอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่มันน่าตกใจก็คือมีคนที่ยอมทำงานให้นะ
แล้วเวลาไปก่อการลงมือก็ต้องอัดคลิป แล้วเอาคลิปไปลงซึ่งก็มีเสียงตัวเองมีหน้าพักพวกตัวเองเนี่ยเยอะแยะไปหมด

แสบอยู่ในบ้านก็แสบร้ายกับทุกคนทำร้ายร่างกายแม่ถุยน้ำลายใส่หน้าลุงด่า
พวกนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหมมันก็ทำแบบนี้ไปหมด
ไม่เป็นไรเข้าไปเดี๋ยวก็ออกมาแล้วก็มาวนเวียนอยู่ในแก๊งค้ายาเสพติดแบบนี้อีก